เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
เรียกว่าเลยพักครึ่งเวลามา สี่ สี่ตอนแล้วนะครับ สี่ตอน

อันนี้ได้เงินแต่ไม่ได้ใจ
อ่าเราเป็นเงินสถิติโลกด้วย ก็ถือว่า พอ โอเคมั้ง ได้ ได้
ได้เงินแต่ไม่ได้ใจแถมเสียใจอีกต่างหาก

คือคือถ้านับความจูดาฟเนี่ย

มันก็ใช่แต่ก็มันก็อีกมุมนึงมันก็เหมือนจะไม่ขนาดนั้น
มันไม่ได้มีความผูกพันขนาดนั้น
แต่ไม่ใช่เป็นนักเตะเด็กปั้นของตัวเอง

ซึ่งกัปตันทีมก็ยุคนั้นก็ไม่ต้องถามว่าใครนะครับ
คนที่ ยิ่งใหญ่เป็นในฐานะผู้จัดการทีมตอนนี้ คนที่ ใหญ่ใหญ่กว่า
นักเตะที่ใหญ่กว่าสโมสรคือเขาแหละ
ใหญ่กว่าทุกอย่างของสโมสรจริง

พี่เป๊บพี่เป๊บเป๊บกวาดิโอล่า

โอเคเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมปีสองพัน
หรือก็คือยี่สิบสองปีที่แล้ว

ใช่มันแป๊บหน้านะแต่จริงมันผ่านมายี่สิบสองปีแล้ว

ซึ่งถือว่าเป็นการย้ายทีมที่หลายคนเชื่อว่า
มันไม่น่าจะมีทางเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้

แล้วค่อยย้ายกลับมาเนี่ยยังไม่น่าโกรธเท่านี้
แต่มันไม่ได้ถูกโหมากเท่ากับการขอการย้ายไปแบบตรงไปตรงมา
ขอพูดอีกเคสนึงนะมันไส้พอกัน

มันถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ แย่ แย่อย่างมากเป็นเป็นกว่า

ที่ยิ่งกว่าการพ่ายแพ้ในสนาม
ใช่มันแพ้ทุกอย่างเสียฟอร์มเสียเวลาเสียอนาคตเสียหมด

นี่ก็นั่นแหละเมื่อกี้ถึงแซวไงว่า นี่คนนี้ก็ใหญ่กว่าสโมสรเหลือเกินอยู่แล้ว

ก่อนหน้านั้นก็เป็นพวกแบบเปแดรกมิยาโตวิดอะไรอย่างนี้ครับ

ส่วนภาคที่สามยังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่มีแรงทำพี่บอยยังไม่มีแรง

แล้วก็เหมือนที่เล่าไปครับก็คือการย้ายทีม
ครั้งนี้มันผ่านมาแล้วยี่สิบสองปี
แล้วด้วยความที่มันผ่านมายี่สิบสองปีเนี่ยมันทำให้ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมในวันนั้นเนี่ย
เริ่มที่จะออกมาพูด ถึงเบื้องหลังเบื้องลึกของเหตุการณ์ในวันนั้น

แล้วก็ฟอร์ติโนเปเรสเขาก็ผ่านช่วงเวลามาไม่รู้กี่ปีแล้วเหมือนกัน
แล้วก็มีความเชี่ยวกรรมทางฟุตบอลก็เยอะมาแล้ว
ก็โอเคก็คงเล่าได้แล้วมั้งอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จริงก็ยังมีตัวละครที่เกี่ยวข้องทางฝั่งบาเซอร์น่าด้วยก็คือโจรกาสปา
แล้วก็ยังมีตัวละครที่เกี่ยวข้องกับฟิโก้เช่นโชเฟ่เวก้าซึ่งเป็นอดีตเอเย่น
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยก็ออกมาเปิดปากพูดถึงรายละเอียดทั้งหมด ของการย้ายทีมในวันนั้น นะครับ
การย้ายทีมสะเทือนโลกหรือที่ผมเรียกว่ามันคือการย้ายทีมสุดอื้อเฉาแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ย
มันต้องบอกว่าเป็นการย้ายทีมที่แพงที่สุดในโลก สามสิบแปดล้านปอนด์ในวันนั้น
นั่นคือค่าตัวสถิติโลกของยุคนั้น
เมื่อยี่สิบสองปีที่แล้ว ใช่ อ่าเมื่อยี่สิบสองปีที่แล้ว
มันเป็นสิ่งที่ใครหลายคนไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้
เพียงแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดู
ในช่วง หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพันหนึ่ง
จะพบว่าอันที่จริงแล้วไม่ใช่
การทำลายสถิติโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบจะทุกฤดูกาล
เพียงแต่ว่าการย้ายทีมของฟิโก้มันดังที่สุด

ย้ายทีมของลุยฟิโก้ครับมันทำให้เกิดวิวัฒนาการทางด้านฟุตบอล
หรือถ้าให้เจาะลงไปก็คือวิวัฒนาการด้านของการซื้อขาย
อย่างแรกครับก็คือการสะท้อนให้เห็นว่าบทบาทของเอเย่นนักฟุตบอล
มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน

มันเพิ่งใช้กฎบอสแมนมาไม่กี่ปีเท่านั้นเอง

ก็คือชื่อคนนี่แหละที่เขาทำให้เกิดกฎนี้ขึ้นมาก็คือ
สมัยก่อนนักเตะก็เหมือนสัญญาธาตุอย่างเงี้ย อืม
การมีกฎบอสแมนก็ทำให้นักเตะที่จะย้ายทีมมันทำให้ย้ายทีมได้ง่ายขึ้น

ใช่บทบาทของเอเย่นก็เลยเข้ามาทดแทน จากการเกิดของกฎบอสแมนนะครับ
ก็คือว่าการย้ายทีมของลุยฟิโก้เนี่ย
มันเลยทำให้เกิดวิวัฒนาการที่สโมสรใหญ่ๆและมีนักเตะดังๆนักเตะเก่งๆ
ก็จะมีการเซ็นลีลิสคอร์สในราคาที่แพงเวอร์มาก

อันนี้เป็นวิทยาการแต่ว่าทุกอย่างมันก็ถูกล้มล้างได้ครับ
ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของเนมาในวันนั้นเนี่ย
เพื่อคว้าตัวไปร่วมทีม

ใช่ ก็ยังเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกจนถึงตอนนี้แล้วก็โอ้ยากอีก
ใครจะทำลายจะมีนักเตะชื่อว่าอะไรที่จะทำลาย
ไม่มีทางเกิดขึ้นในตอนนี้แน่นอนนะครับ
ซึ่งไอ้วิวัฒนาการเนี่ยมันก็ถูกล้มล้างไป
เพราะว่าไอ้เงินก้อนเนี่ยเงินสองร้อยยี่สิบสองล้านเนี่ย
มันคิดว่ามันน่าจะเป็นกำแพงที่กั้นได้แล้ว

เมื่อพูดถึงฟิโก้ในวันนั้นต้องบอกว่า

แล้วต้องบอกว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกด้วย

ยุคนั้นมันก็ฟิโก้ซีดานอะถ้าพูด

ราอูก็ดังมากอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนเป๊บก็ดังนะจริงเป๊บก็ดังมาก

อ่าใช่เป๊บไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแบบตัวลุกอะ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบดังขนาดนั้น ใช่ครับ

ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงเป๊บไปนิดหน่อยนะครับเราก็ขอมาดูความเห็นของเป๊บกันบ้าง
ซึ่งในอดีตเขามีความสัมพันธ์อันดีมากกับหลุยฟิโก้
เพราะว่าเป๊บเป็นพ่อทุนหัวให้กับลูกคนหนึ่งของฟิโก้

ตัวเขาอยากจะถามอะไรฟิโก้หนึ่งอย่างแต่ตอนนี้ ผ่านมาหลายสิบกว่าเกือบยี่สิบปีเนี่ยเขาลืมไปแล้ว
แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกบางอย่างเพราะจริงแล้วตัวเป๊บกับฟิโก้เขาสนิทกันมาก
แล้วก็เขาใช้เวลาร่วมกันตลอดทั้งในและนอกสนาม
เรื่องน่าตลกคืออันนี้แค่พอนึกถึงที่เป๊บจะถามอะ

วันหนึ่งอะ ตอนเตะ มึงเป็นคู่แข่งกูแล้ววันหนึ่งต้องเดินเข้าไปในแบบเหมือนเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้ามอะ
แล้วทุกคนคือเคยเป็นอดีตคู่แข่งนัมเบอร์วันเนี่ย
รู้สึกไงมันก็แบบ ก็มันเหมือนกันนะ
นึกถึงความเป็นความรู้สึกเราดิแบบ
ฟาดฟันกันแทบตายวันหนึ่งนั้นเดินเข้าไปแล้วแบบ
มีแต่ไอ้แก๊งนี้นั่งอยู่เต็มเลยอะ

แต่สิ่งที่เป๊บจำได้ก็คือว่า

แต่ว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ซึ่งไอ้การไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีเหตุผลเหมือนกันมันมีเหตุผลเหมือนกัน
แล้วก็มีบรรยากาศที่อึมครึมที่สุด
เขาได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมมากเลยอบอุ่นสุดก็คือ
มันก็ด่าโดยตรงโดยที่เราสามารถอ่านปากได้ อืม
แต่ว่าเบื้องหลังของการย้ายทีมข้ามฝากในครั้งนี้มันมีความสลับซับซ้อนมากกว่าที่เราเห็นบนหน้าข่าวหนังสือพิมพ์

อ๋อหัวหมู มีมีมีเหมือนกัน

ใช่ใช่ เดี๋ยวจะเล่าช่วงช่วงหลังจากนี้นะครับ

ใช่ใช่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบป้องกันแชมป์นะ
เพราะว่าเรื่องของการป้องกันแชมป์ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคของซีดานที่มันทำลายอาถรรพ์ได้นะครับ
เขางัดขึ้นมาสู้ก็คือว่า เขาประกาศว่าถ้าหากตัวเขาเนี่ยชนะการเลือกตั้ง
จริงมันไม่น่าได้เลือกตั้งแบบไม่น่าได้เป็นประธานสโมสรนะใครจะเลือกใครจะเชื่อเลย
มันเหมือนการชนะไปกลับอะรอบนี้ มันเหมือนการชนะไปกลับ มากกว่านั้น
กับอดีตนักเตะ ไปจนถึงแบบผู้บริหาร
ว่า ในมุมมองของพวกเขาเนี่ยนักเตะคนไหนที่รับมือยากมาก
ซึ่งไม่ต้องเดานะครับว่าคำตอบคืออะไร
กำลังจะบอกว่า อยู่เป็นชื่ออื่นมานี่ตลกนะ
คือต้องถามว่าเฮ้ยไอ้เด็กคนนี้มันเป็นใครวะ
ทำไมมันเคลื่อนที่มันเลี้ยงบอลมันเก่งชิบหายเลยเขาคือใครอะไรอย่างนี้
เพียงแต่ว่าการที่จะไป ใช้แคมเปญเพื่อดึงอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ล้านปอนด์ในเวลานั้นถือว่าเยอะมากมากสโมสรแต่ละสโมสรสมัยนั้นคือใช้เงินทั้งฤดูกาลหลักแค่หลักสิบด้วยซ้ำ ใช่ใช่
การจะซื้อนักเตะหนึ่งคนที่ราคาเฉียดสี่สิบล้านปอนด์คนเดียวอะสมัยนั้นเป็นไปไม่ได้ นะครับ ใช่
ซึ่งการต่อมามันต้องมันต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเพื่อต้องการอะไร แล้วก็โขกได้แค่ไหน
เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่างอเออนอเงิน

โชเซเวก้าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการเจรจาตอนนั้น
ให้กับตัวของโชเซเวก้า นะครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้ตัวของโชเซเวก้าเปลี่ยนไป
เหมือนที่บอกไปก็คือเงินมันสามารถทำได้ทุกอย่างจริง
เงินหกล้านยูโรสมัยนั้นเยอะนะครับ

ใช่ครับแล้วเป็นเงินกินเปล่าด้วย

ไม่หน่อย อยู่ดีถ้าเป็นที่สเปนล่ะไม่หน่อย
ใช่ครับ ทำให้ในวันรุ่งขึ้นครับ
ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับก่อสร้าง

โดยที่ก็มีการตกลงกันไปครับ

ถ้าหากตัดสินใจรับข้อเสนอนี้

ตอนนี้วนไปวนมาจากสิบล้านยูโรแล้วนะ

ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรเลยนะ ใช่
ดังนั้นเขาเลยจะรับเงินก้อนนี้เอาไว้

ที่จะแบบใครไม่รู้จะมาชนะ

มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเอกสารแสดงความจำนง

ถ้าเกิดการย้ายทีมไม่เกิดขึ้น
เป็นจำนวนเงินสามสิบล้านยูโร

แต่ว่าถ้าเกิดทำได้สามล้านเอาไป
แต่ทำไม่ได้สามสิบล้านต้องจ่าย

ซึ่งในเวลานั้นค่าเงินของสเปนยังไม่ได้ใช้เงินยูโรนะครับ

ที่เซ็นเอาไว้ในเอกสารแสดงความจำนงเนี่ย
มันอยู่ที่ ห้าพัน ล้านเปเซต้า

เขายินดีที่จะจ่ายเงินค่าธรรมเนียมรายปี
ให้กับแฟนบอลที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนทันที

ผ่านมายี่สิบสองปีมันมันเพิ่งได้คำตอบและคำเฉลยว่า
เรื่องของค่าธรรมเนียมที่ว่าเนี่ย

อันนี้ผมเพิ่มเติมให้อีกประเด็นนิดนึงก็คือว่า
คือในกรณีที่ประธานสโมสร

เขายังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรียลมาริด

ผู้เล่นบุคลากรหรือผู้บริหาร
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโน้มน้าวผู้เล่น

จะมีค่าปรับแพงมากแบบหลักแสนแสนดอลลาร์เลย
ครับซึ่งในเวลานี้เขาไม่รู้เรื่องใดเกี่ยวกับสถานการณ์ของ

การต่อสัญญาเพื่อเพิ่มค่าเหนื่อย

จะต้องเดินทางไปที่กาตาลันถึงสามครั้งในเวลาไล่เลี่ยกัน
ก็คือเป็นการพูดคุยกับทั้งสามคนว่า
ว่าสามารถไปโน้มน้าวให้เซ็นค่าเหนื่อยฉบับใหม่ได้หรือเปล่า
สาเหตุที่มันไม่มีความคืบหน้าเป็นเพราะว่า

ทำไมยังจะเอาเงินค่าเหนื่อยเพิ่มอีกหรือ

แม้ว่าในช่วงของการย้ายทีมยังไม่เสด็จน้ำครับ
ซึ่งเป็นสำนักข่าวในแขวงกาตาลันเลย

แม้กระทั่งตัวคนย้ายเองยังไม่กล้าคิดเลย
เพราะตอนนั้นมันกำลังอยู่แบบช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้วนะครับ
โคตรจะเฉือนโคตรจะเฉือนนะครับ
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเขาก็เคยเป็นถึงตำแหน่งรองประธานสโมสรมานานกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว

สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากวันนั้นครับ
เพื่อแสดงความยินดีที่ได้เป็นประธานสโมสรคนใหม่ นะครับ อืม
ถูกต้องครับก็คือเงินสามสิบล้านยูโร
เพราะว่าในปีสองพันเงินสามสิบล้านยูโรเนี่ยมันเป็นเงินที่เยอะมาก
สมัยนี้มันก็น่าจะเกือบเกือบร้อยล้านยูโรอะครับ
การที่จะไปจ่ายเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นให้กับทีมที่เป็นคู่แข่งเนี่ยนะ

แล้วเป็นการจ่ายที่แบบไม่ได้อะไรกลับมาเลย
อันนี้มันก็เลยคล้ายกับที่ผมพูดใน episode ที่แล้ว
โดยที่ยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยจ่ายทุกอย่างต่อไป
มันไม่ใช่มันไม่ใช่นะครับ
แล้วที่สำคัญคือไอ้เงินก้อนนี้ครับ
ถ้าเกิดในกรณีที่ทางตัวของโจรกาสปาร์ตเกิดจ่ายให้กับ

ไปจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานประธานสโมสรทั้ง แปดหมื่นสี่พัน คนได้แทน
มันคับเวอร์พอดีเลยสบายเลยนะครับ
ดังนั้นแล้วสิ่งที่โจรกัสปาร์ตคิดในเวลานั้นก็คือว่า
เซ็นสัญญาความจำนงอันนั้นเอาไว้
ไม่ว่ายังไงก็รับผิดชอบกันเองเลย นะครับ
อย่างไรก็ดีครับเรื่องนี้มันคือราโชมอนครับ อืม มันคือราโชมอนครับ
เขาไม่เคยโทรหาแม้แต่ครั้งเดียว
เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่โจรกัสปาร์ตพูดมันเป็นเรื่องจริง

ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันไม่มีทางเลือกครับ
พูดง่ายครับก็คือการย้ายทีมครั้งนี้
เพราะแน่นอนว่าคนที่เป็นเอเย่นไม่มีเงิน
สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าเป็นการช่วยเพื่อน ไกล เป็นการช่วยเพื่อนไกลไปก็
ในการเปิดตัววันนั้น มันเป็นเรื่องผิดปกติมาก
เพราะปกติแล้วเวลาที่นักฟุตบอลย้ายเนี่ย
เต็มที่คือยิ้มแบบฝืนแบบต้องยิ้มอะ
แล้วมันผมจำได้ว่ามีนักข่าวหรือตากล้อง
นั่นนะครับมันก็เป็นเรื่องตลกนะครับ
ทุกอย่างมันคงอยู่ในหัวแบบตีกันในหัวเป็นยุงตีกันแบบอะไรวะ
คือกูก็ไม่ได้อยากย้ายแต่แบบถ้าไม่ย้ายไอ้เอเย่นก็จะไม่
ก็จะต้องถูกฟ้องไม่มีเงินอืมโน่นนี่นั่นอะงั้นย้ายแต่แบบ
แต่แต่พอคิดถึงข้างหน้าแล้วเชื่อกูยังอยู่ในสเปน อืม
เดี๋ยวอีกเปิดรูปการณ์ต้องไปคัมนูแล้วกูจะเจออะไร
อืมนะครับนั่นแหละมันก็ทำให้ มันก็เลย เรียกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของฟิโก
มันก็เลยสะท้อนออกมาในรูปแบบของใบหน้าที่ไม่ยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียว
นะครับ อย่างไรก็ตามครับในสารคดีเดียวกันครับ
ในหลายครั้งตอนที่เขาอยู่กับบาเซโลน่าเนี่ย แม้ว่าแฟนบอลจะชื่นชอบในตัวเขาเป็นอย่างมาก
อืมแต่ ในหลายหลายครั้งเช่นกันตัวเขาก็ไม่ได้ถูกเห็นค่าจากฝ่ายบริหาร
โดยเฉพาะ ฝั่งผู้มีอำนาจของสโมสร นั่นเนี่ยก็เลยทำให้ เขารู้สึกว่า
แล้วยิ่งเมื่อถึงตอนช่วงที่จะต้องต่อสัญญาเนี่ย อืม
เขาเริ่มรู้สึกว่าฝ่ายบริหารเห็นคุณค่าเขาน้อยลงไปทุกทีทุกที เออ อ่าอ่า
แล้วไอ้คำว่าฝ่ายบริหารเนี่ยมันต้องหมายถึงโจรกัสปาร์ตด้วย
เพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าโจรกราสปัสเคยเป็นรองประธานสโมสรของบาเซน่ามาเกือบยี่สิบปี
อืมแปลว่าฝ่ายบริหารที่ฟิโก้พูดถึงอะมันต้องมีชื่อของโจรกัสปาร์ตอยู่ในนั้นด้วย
เออ นั่นแหละครับ ทำให้สุดท้ายแล้ว เมื่อตัวของฟิโก้รู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้รับการมองเห็นคุณค่าของตัวเอง
อืม การย้ายทีมมันจึงเกิดขึ้น และรู้สึกว่างั้นกูย้ายทีมก็ได้ เออ อืม อืม
เขาไม่ได้สนใจกับบรรยากาศรอบข้างสักเท่าไหร่นะครับเขารู้แหละว่ามันแย่มันแย่มาก
แต่เขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะการปั่นของสื่อมวลชน
หลายต่อหลายครั้งเนี่ยฟิโก้ก็บอกว่าแฟนบอลน่ะ
ไม่ได้มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองแบบเป็น
เพียงแต่มันมาจากความคิดที่สื่อมานิพูเลตเข้าไปอะครับ

ในที่สุดแล้วสื่อมวลชนก็คือคนสร้างทุกอย่างขึ้นมา
ก็คือสร้างความกลหนในการย้ายทีมครั้งนี้นะครับ

สื่อมักจะต้องการใช้ผลประโยชน์จากสถานการณ์เสมอ

ท้ายที่สุดแล้วฟุตบอลมันก็คือเกมกีฬาชนิดหนึ่ง
มันเป็นการแข่งขันแต่การแข่งขันนี้ก็ไม่ควรถูกแปรเปลี่ยน
ไปเป็นเรื่องของความรุนแรง
ซึ่งความรุนแรงที่มันก็เกิดขึ้นในรูปแบบของที่เราเล่าไป
การด่าการด่าทอการโยน
ของใส่โยนหัวหมูใส่ทีเดียว

แล้วที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีสื่อมวลชนในแคว้นกาตาลันจำนวนไม่น้อยนะครับ

การของการทำงานของพวกเขาเนี่ยมันปลุกเล้าอารมณ์
แล้วก็มันเป็นการปลุกความรุนแรงจริง
โดยสุดท้ายก็เหมือนมีการขอโทษนะครับก็คือว่าแบบเหมือนขอ
แต่ว่าการทำงานของสื่อที่มันทำงานไปแล้วเนี่ย
มันก็ไม่สามารถโทนดาวน์ความรู้สึกของแฟนบอลจำนวนมากได้
ไปแล้วยิงไปแล้ว ใช่ครับ
แต่จริงอยู่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบมีใครบาดเจ็บหรือใครตายก็จริง
แต่ความรุนแรงมันก็เกิดขึ้นในสนามอย่างมากนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันมีคำบอกเล่าของของ
มันมีมีดมีคนโยนมีดลงมาในสนาม
ใช่ครับแล้วก็หัวหมูที่พี่ตะถามว่ามันหายไปไหน

ก็อยู่หนึ่งในนั้นนะครับ
มีขวดพลาสติก ขวดแก้ว
มันทำให้ทุกอย่างมันก็แบบแย่
คือมันไม่สามารถโทนดาวได้จริงนะครับ

มันต้องยุติไปชั่วคราวด้วย

ถ้าเทียบกับขวดพลาสติกหรืออะไรก็ตามแต่

แล้วก็สภาพความกดดันในวันนั้น
ถ้าเป็นไปได้นะตัวเขาไม่อยากลงเล่นเลย
อยากป่วยอยากเจ็บรู้แล้วรู้รอดไป
คือแม้แต่ตัวคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง
ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันเกินเบอร์ไปแล้วอะ
เขาอยากให้กรรมการยกเลิกเกมนี้ด้วยซ้ำ
เขาบอกว่า เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้า
เขาพร้อมที่จะ รับคำด่าจากแฟนบอล
แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ไม่ดีแหละ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรื่องของอาชีพก็ต้องทำตามมืออาชีพประมาณนั้นนะครับ
ส่วนบรรยากาศนอกสนามนะครับก็เรียกว่าดูเดือด
มีการปลาหินมีการทุบรถ
เขาเป็นกระจกเป็นกระจกแบบหลายชั้นมาก
ก็เลยทำให้ไม่หินหรืออะไรก็ตามแต่ไม่สามารถที่มาทำร้ายทำร้าย
ก็เรียกว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้งในและก็นอกสนาม นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นประธานสโมสรคนปัจจุบันด้วย
คว้ายูซีแอลได้คว้าลาลีก้าได้
แต่ว่าเรอัลมาดริดเขาเขาไม่ได้ชื่นชอบที่จะใช้นักเตะแอฟริกันเท่าไหร่อืมก็
อย่างต่อเนื่องแล้วก็หลายครั้ง

ตรงกันข้ามมันกลับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเหมือนกัน
เพราะในปีแรกที่เขาย้ายทีมเขาก็ได้แชมป์
และหลังจากนั้นก็ได้บัลลงดอร์
จริงตอนย้ายทีมตอนแรกจะไม่เดือดหรอก
มาเดือดเพราะคำพูดนี้แหละ มาเดือด ใช่ ใช่
มาเดือดเพิ่มว่าไอ้คำพูดนี่แหละโอ้โหใจคอ
คือเขาก็ชัดเจนว่าจริงๆแล้ว
หลังจากที่ใบหน้าอันถมึงทึงในวันที่เซ็นสัญญาหรือเปิดตัวเนี่ย
มันค่อยจางหายไปเขาก็รู้สึกว่าการมาอยู่กับเรียมาริดก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่

เพราะนี่คือเรื่องที่ โอ้โหมันมันหยามกันทุกฝั่งทุกอย่างเลยอะ

มันคือแต่อย่างที่พี่บอยบอกตั้งแต่แรกแหละมันอาจจะไม่ใช่

อย่างน้อยบาเซน่าก็ยังได้เงิน
ไปซื้อเปอร์ตีมาร่วมทีมอย่างเงี้ย เอ๊ะแปลกนะเป็นเป็นเป็นเปอร์ตีเนอะ
ก็ตอนนั้นซื้อมาเป็นแพ็คเกจคู่เลย
แต่มาร์คโอมาพี่ว่าตอนนั้นตอนนั้นชื่อชั้นเขาโอเคไง
แต่เจ็บ ตอนมาอยู่บาซ่าเจ็บ

นั้นบาซ่าก็ไม่ได้มีคนที่แบบโดดเด่นขึ้นมา
ตอนนี้โอมาเขาเงียบแล้วนะเขาเขามีข่าวล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เลยแบบตอนนี้ก็ต้องถอนตัวจากวงการฟุตบอลไป
กว่าที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ผิดในเหตุการณ์นี้
นะครับก็เป็นเรื่องราวของ พ่อหนุ่ม คิ้วดกหน้าคม

ดูแบบเขาดูเป็นพระเอกหนังไทยอะ
ดูดุยฟิโก้เขาแบบหน้าตาเขาจะดูแบบ หล่อคม

เป็นคนไทยก็จะดูแบบใช่เลยอย่างนี้
ซึ่งความเจ๋งของหลุยฟิโก้คือเขาเล่นให้สองสโมสรต่อกันอย่างที่บอก
แล้วเอาจริงก็คือประสบความสำเร็จทั้งสองสโมสร

ใช่แบบพูดได้เลยว่าเขาเป็นตัวยืนของทั้งสองสโมสรอย่างแท้จริง
แล้วจริงอะครับอันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงเพิ่งนึกออกก็คือว่า
ทุกครั้งที่เปเรสเขาเจอฟิโก้อะ
เขาบอกว่า เรอัลมาริดจะไม่มีวันนี้ได้ถ้าไม่มีนาย
ดานก็ไม่มาเบคแคมก็ไม่มา

ก็คือทุกครั้งก็คือไปแล้วจะให้เครดิตเสมอ
อืมหมั่นไส้ เออเอออีกทีมหนึ่งปารีส อีกทีมหนึ่งไม่ใช้เงินเยอะแต่คลองคลองเขาเรียกนะคลองลีกก็
ไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอกเอาเนี่ยสี่ห้าทีมนี้ไปรวมกันลีกอื่นก็เตะกันสนุก
ก็เป็นเกร็ดหนึ่งที่เชื่อว่าถ้าคนดูบอลยุคนั้นคงช็อกเหมือนกันคงตกใจคงไม่มีไม่มีใครเชื่อ
ว่ามันดิวแบบนี้จะเกิดขึ้นได้แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่พี่บอยไปสรุปมานะครับ
ก็เป็น อี พี ที่เข้มข้น ด้วยเนื้อหามีมุมต่าง เออเป็นราโชมอนเป็นเรื่องเล่าแบบ เข้มข้น เป็นราโชมอน
ซ้ายทีขวาทีจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ไม่รู้ใครเป็นคนโกหก ใช่คือเราก็ไม่ทางรู้จริงว่า
ฟิโก้พูดว่าไอ้เรื่องที่จะไปขอเงินเนี่ยมันจริงไหมอะไรเงี้ยมันมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วถ้าถ้าเรามองว่าฟิโก้เขาไม่อยากย้ายทีมอะไอ้การโทรไปขอเงินโจนลาโจนกาสปาร์เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะเหมือนกัน เออ ซึ่งเป็นไปได้ แล้วเงิน

เขารู้สึกว่าเงินแค่นี้เขา สโมสรใจเพื่อเขาได้แน่ในมุมเขาไง
แต่เขาก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างนี้ก็

มันคือความคิดนั้นอะว่าแบบเออมันก็เลยมันไม่ใช่การงอแงขอค่าเหนื่อยเพิ่ม

ทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้มันก็กลายเป็นนั่นแหละ
เกือบจะยี่สิบปีแล้วเป็นเรื่องเก่าเหมือนกัน
นี่จะกลับมาที่พรีเมอร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับ อี พี ต่อไปผมบอกเลยว่า

แต่พูดว่ากลับมาพรีเมอร์ลีกปั๊บจบเลย
มันมีอยู่ทีมเดียวที่เพิ่งปลดผู้จัดการทีมไป

ก็ยังไงก็ฝากติดตามว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรของของทีมทีมนี้นะ
แล้วก็ติดตามเราได้เหมือนเดิม
ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงเย็น

บ่ายสองโมงเฉยสิเออบ่ายสองโมงนะครับ
เป็นช่วงเวลาอย่างที่บอกก่อนบอลเตะ
วีคที่จะถึงนี้บอลมาหรือยังนะพี่บอย

เป็นโปรแกรมทีมชาติ

แต่ก็มีทีมชาติให้ดูนะครับก็

ทีมแต่ก็คงไม่มีใครตื่นเต้นกับทีมชาติแบบอย่างนี้สักเท่าไหร่

มันไม่เหมือนบอลใหญ่
ส่วนใหญ่ก็คือรอฟุตบอลโลกแล้วแหละ รอฟุตบอลโลกแล้วแหละ นะครับ คนที่

เมื่อกี้ฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่นะ อืม ก็
ดีขึ้นกว่าช่วงนั้นที่ตกเป็นรูทีนใช้คำว่าตกเป็นรูทีน
ตกแบบว่าไม่บรรยะบัญญังนะครับ
อย่างน้อยก็มีใครเชียร์บอลไทย

เราก็หมายมั่นปั้นมืออยู่เป็นประจำกับถ้วยนี้สำหรับทีมชาติไทย นะฮะ
ก็มาลุ้นกันว่าเราจะ กู้หน้าหรือเสียหน้าหรือยังไง
ก็มาลุ้นมาลุ้นนะครับก็กลับมาที่รายการเราวันเสาร์บ่ายสองโมงเหมือนเดิม
นะครับใครมีคอมเมนต์หรืออยากพูดคุยกับเราก็น่าจะสะดวกกัน
แฟนบอล ทีมจาก พรีเมอร์ลีกนะครับก็ยังไงก็วันนี้
ขอร่ำลากันไปก่อนเดี๋ยวฝนจะตกนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที